ที่ต้องเจอกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นหนึ่งความสูญเสียที่ตอนนี้เป็นกระแสมากก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับหลายจุดเจอเรื่องของลมกระโชกแรงที่มาสร้างความเสียหายเกิดขึ้นทำไมลมแรงแบบนี้ไม่ใช่เป็นพายุที่เป็น ทอร์นาโดเป็นเรื่องของเฮอริเคนที่เข้ามาหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าความรุนแรงของกระแสลมเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูภาพกราฟิกกราฟิกนี้นะครับนี่เป็นการจำลองลักษณะการเกิด
คุณผู้ชมถ้าหากเราจำได้เนี่ยนะครับก่อนที่จะมีลักษณะการก่อตัวของกลุ่มฝนฟ้าคะนองเนี่ยนะครับจะมีอากาศที่ร้อนอบอ้าวอากาศร้อนพวกนี้เนี่ยนะครับจะมีลักษณะการเคลื่อนตัวจากบริเวณด้านล่างขึ้นสู่ด้านบนนะครับจะพบว่าระหว่างที่เคลื่อนตัวขึ้นด้านบนเนี่ยนะครับจะไม่มีกระแสลมที่ผ่านในแนวราบนะครับจึงทำให้อากาศนั้นร้อนอบอ้าวและการเคลื่อนตัวแบบนี้ก็ทำให้เกิดการก่อตัวของกลุ่มเมฆนะครับลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า
ถึงจุดอิ่มตัวเกิดการตีกลับลงมานะครับลมที่แรงแบบนี้แล้วก็มีการแผ่กระจายเป็นด้านข้างแบบนี้จึงทำให้กระแสลมที่พุ่งลงมามีความรุนแรงเป็นพิเศษนะครับสามารถที่จะทำลายล้างสิ่งของวัตถุต่างๆที่อยู่ใต้กลุ่มฝนฟ้าคะนองกลุ่มนี้ดังนั้นครับนี่คือสิ่งที่เราอาจจะต้องเจอบ่อยครั้งในช่วงฤดูร้อนนี้
จับตาต่อไป ดังนั้นใครที่อยู่ในพื้นที่ที่เจออากาศร้อนจัดเจอสถานการณ์แบบนี้บ่อยๆ โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือ อาจจะต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องนะครับ และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในค่ำคืนนี้ครับ ผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ